เห็นผลงานละครโอ้เดี๋ยวนี้ทำไมเงียบนะจ๊ะ
แต่ล่าสุดค่ะเธอบอกเลยรับสามเรื่องรวดเลยนะคะ
ให้มันจุใจหนำใจกันไปเลยค่ะคุณผู้ชม

รับรองเนี่ยน่าจะเป็นบทที่แบบน่าสนใจทีเดียวเลย

เออมีถึงสามเรื่องทีเดียวเลยนะคะคุณผู้ชม

ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
แฟนนุ่มเนี่ยตามติดอาสาไปขอฝึกถ่าย
มาเป็นช่างภาพส่วนตัวให้เลยนะ
แล้วก็แหมเนี่ยนะทำเอาคนโสดเนี่ยนะ
อิจฉาไปตามเลยตาร้อนเผาทีเดียวนะจ๊ะ
กลัวคนอื่นลืมเหมือนกันนะพี่แจ๊คไปไหน
คนก็ถามเมื่อไหร่จะมีละครเมื่อไหร่จะมีละคร
แต่จริงจะบอกว่าอุบไว้ตรงนี้

แล้วก็แบบว่าปังเลย

คือเขาน่าจะคุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องค่ะ น่าจะต่อรองอะไรไม่ได้
ก่อนหน้านี้ก็ถ่ายรูปไม่เป็นพี่แจ๊คก็คือไปแบบไปเรียนไปฝึกมา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนดาราเขาก็ช้อปปิ้งเราทางไอจีเนอ
ถ้าเกิดรูปเราไม่สวยหรือเราถ่ายจากเซลฟี่ไอโฟนอย่างนี้คุณภาพมันก็ไม่ได้
อิจฉามากเป็นแฟนที่เข้าอกเข้าใจจะได้รู้มุมสวยของแฟนตัวเองนะ

ผู้ชายหลายคนฝึกเอาไว้ก็ดีนะคะถ่ายรูปมาขาสั้นอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะผู้หญิงไม่ปลื้มนะจ๊ะ